ไปดูอุบัติเหตุที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะเป็นรถบรรทุกน้ำแข็งค่ะ
ขับมาอยู่ดีปรากฏว่าเบรกแตกเบรกไม่อยู่
สุดท้ายไปพุ่งเข้าชนร้านสะดวกซื้อ
คนขับรถบรรทุกถูกอัดติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากว่าสามชั่วโมง
ถึงจะเอาเครื่องตัดถ่างมาตัดถ่างแล้วก็งัดเอาร่างออกมา
ก็นำส่งโรงพยาบาลได้ในร้านสะดวกซื้อเองก็มีผู้บาดเจ็บด้วยเหมือนกันนะคะ
คนขับก็คือนายสรายุทธภูลคล้ายอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถแบบนี้เลยนะคะ
แล้วรถบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยสภาพก็คือพลิกตะแคงแล้วหน้าเนี่ย
พุ่งเข้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อพังยับเยินเลยค่ะร้านสะดวกซื้อก็อย่างที่เห็น
พังถล่มลงมาทับรถอีกอีกรอบนึงด้วยหลังจากที่นำตัวนายสรายุทธส่งโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยนะคะ
ในร้านสะดวกซื้อมีพนักงานหญิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองคน
แล้วก็ออกจากร้านไม่ได้ล่ะค่ะปิดประตูทางเข้าด้วยรถบรรทุก ขนาดนี้ ค่ะ
ไม่รู้จะออกทางไหนกู้ภัยต้องใช้ขวานนะคะ
ทุบกระจกถึงจะพาตัวออกมาข้างนอกได้ซึ่งผู้บาดเจ็บทุกคน
ตอนนี้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลแล้วนะคะปรากฏว่าที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
มีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันที่ได้รับความเสียหายด้วย
เบื้องต้นสอบถามเหตุการณ์เขาบอกว่ารถบรรทุกน้ำแข็งเนี่ย
ขับลงมาจากทางบ้านสายยวนซึ่งเป็นเนินเขา
ส่งน้ำแข็งที่ป่าตองแต่ด้วยความลาดชันนะคะ
แล้วรถก็หนักด้วยเบรกแตก
ก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนหน้าร้านสะดวกซื้ออย่างจัง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประสานรถยกมาเคลื่อนย้ายรถบรรทุกน้ำแข็ง

เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำนายสรายุทธ์คนขับ
แล้วก็พนักงานร้านสะดวกซื้อที่ได้รับบาดเจ็บก่อน
ถึงจะสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ